ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับวันอาทิตย์อันแสนสดใสนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พี่แจ๊กรีนไปทำข่าว
ได้รับการยืนยันจากดาราสาวพราวเสน่ห์คนใหม่

ก็ออกมายืนยันนะคะว่าพระเอกน้องรักของเขาคุณเอสกันตะพงค่ะ

แต่ว่าทุกคนก็ไปรอฟังข่าวดีค่ะ
หลังจากที่ได้รับการอนุญาตนะคะ
พี่เออัปเดตเลยนะคะว่าตอนนี้อาการของคุณเอสก็เป็นไปในทิศทางที่ดี
นี่เราอยากเห็นคุณเอสกลับมายิ้มแบบนี้เนาะ ค่ะ
พี่เอได้เจอกับคุณเอสแล้วนะคะแล้วรู้สึกดีใจจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าปฏิหารจะมีอยู่จริง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะพี่เองบอกโอ้โหเอาจริง
ที่แบบไปตะเวนไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่าง
ขอให้เอสกลับมาได้แล้วก็กลับมาได้จริง

ฟื้นแล้วก็คือแบบว่าอาการรักษาแบบมันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยทุกวันค่ะ

รวมไปถึงเรื่องภาพที่ก่อนอันนี้

เพราะว่าเร็วนี้ทางครอบครัวแล้วก็คุณหมอ

นัดนักข่าวไปฟังคำแถลงอีกที

เอาเป็นว่าไปฟังเสียงของพี่เอสุภาชัย

รู้สึกดีใจมากเหมือนกับว่ารู้สึกว่าคำอธิษฐาน
ที่เราไปอธิษฐานไปไหว้พระ

ดีขึ้นจนพี่น้ำตาไหลอะค่ะ ค่ะ ลุกขึ้นมานั่งได้แล้วไหมคะ

คุยกับทางครอบครัวซึ่งตอนนี้กำลัง
ปรึกษาทางโรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอว่า
จะพร้อมวันไหนแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้
ภรรยาพี่เอสอะค่ะประกาศในไอจี
ที่ก่อนหน้านี้นะคะที่วัดท่าไม้โพสต์เนี่ยคือเป็นความไม่ได้ตั้งใจ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะทาง
ครอบครัวนะคะอันนี้พี่เอเล่าให้เล่าให้ฟังหลังไมค์ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังนะคะ แต่ว่าคือทางครอบครัวคุณเอส
กันตพงศ์เพิ่งสูญเสียญาติผู้ใหญ่ไปท่านหนึ่งก็คือว่ามันมันมีความโศกเศร้าอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยกเลยอ่ะเอาไปเกี่ยวกันแต่ว่ายังไม่เนี้ยก็ฟื้นแล้วอ่ะโอ้นะคะ
คุณผู้ชมไหนได้เห็นลุคใหม่ของพี่เอแล้วนะคะ
ก็ขอแซวนิดนึงละกันค่ะเพราะว่าตอนนี้พี่เอ
เขาหันมาจับธุรกิจคอลลาเจนเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
คือเป็นนักธุรกิจแล้วไม่ใช่แค่ผู้จัดการดาราค่ะ
โดยเมื่อคืนนี้ก็ได้น้องรักนักร้องคุณกัณพัฒน์เนี่ยแหละค่ะ
ร้องเพลงแม่พึ่งให้ฟังเขาชอบนะคะแล้วก็ด้วยความตื่นเต้น
ตอนสัมภาษณ์เนี่ยพี่เอเขาเป็นคนใต้นะคะ

เอาเป็นว่าไปฟังพี่เอน้องกันเขาปล่อยมุกเฮฮาแบบโอ้โห

เขาเป็น product แรกของเขาเขาตื่นเต้นนิดนึง เขาจะ ทองแดงออกมา นิดนึงพี่ ใช่ ครับคือใช่ครับทองแดงออกมานิดนึงทองแดงออกมานิดนึง ไม่ ปลื้มพี่ เอคนคนใต้บ้านยังไงนะ ยังไงนะ
กระเดียว จริงมันก็ พี่เอพูดถูกแล้ว
ถูกแหละแต่แบบอาจจะติดสำเนียงน่ารักดีพี่เอมาบ่อยได้

สองงามนะคะ แต่เขาก็ตกใจเหมือนกันกระดูก
ไม่คิดหรอกเธอพูดฉันเลยคิดเลย ไม่ก็ตอนที่ห้านะ

แม่แม่คือภาษาใต้ ภาษาใต้เขาจะพูดว่าแบบถ้า
ถ้าพูดภาษาคนใต้พูดกลางแล้วออกสำเนียงใต้เนี่ยเขาจะแซวกันว่าทองแดงพลัด
อันนี้คนอีสานก็จะแบบว่าตกอีสานนิดนึง
เป็นอย่างนะจ๊ะสำเนียงไหนก็น่ารักหมดแหละ